ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะ ครับคุณสิริวัลอยู่จุดไหนครับ
การปะทะ ตอนนี้นะคะที่ฉันทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
อยู่แนวหลังของตำรวจควบคุมฝุงชนตรงเกาะกลางแยกดินแดงนะคะ
เนื่องจากว่า จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทางตำรวจเนี่ย
มีการกระชับพื้นที่มาตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
คุณภาคภูมิค่ะตั้งแต่ตอนเวลาประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ
มีการกระชับพื้นที่กลุ่มผู้ชุมนุมมาจนถึงแนวสามเหลี่ยมดินแดงจนถึงขณะนี้นะคะ
ก็มีการประทะปะทะกันระหว่างมวลชนกับ ตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะ
ในระยะที่ ไม่ห่างกันมากค่ะบริเวณจุดเดิมที่เราได้รายงานไปเมื่อคืนเลยนะคะ

ก็เป็นบริเวณหน้าแฟลต์ดินแดงนะคะบริเวณป้ายรถเมย์เลยนะคะ
คุณเขมมาสอนค่ะคุณภาคภูมิ จะมีกลุ่มมวลชน
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยก็จะมีเสียงประทัดนะคะ
ดังมาเป็นระยะนะคะบริเวณด้านหน้าแฟลต์ดินแดงค่ะ
อย่างภาพที่เราเห็นตอนนี้นะคะจะมีมวลชนกลุ่มเล็กนะคะ
ออกมาเดินออกมาข้างหน้าแล้วก็มีการโยนประทัดมาแนวข้างหน้านะคะ
ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามที่ทางตำรวจได้ยืนรักษาแนว
ตรงแยกดินแดงอะค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ

ตอนนี้เดินตรงมาข้างหน้าแล้วนะคะแล้วก็เหมือนจะมีการเตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะโยนสิ่งของบางอย่างมาตรงแนวของตำรวจนะคะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีความพยายามจะเคลื่อนขบวนไปตรงไหนไหมคะ
ปักหลักอยู่ที่บริเวณนี้จุดที่คุณสิริวัลอยู่
ณสถานการณ์ตอนนี้นะคะคุณเขมสอนค่ะ
ยังไม่มีการประกาศหรือว่าสัญญาณว่า

ตั้งแต่ตอนช่วงเย็นที่ตำรวจได้มากระชับพื้นที่
แล้วก็ได้เคลียร์พื้นที่ตรงแยกดินแดงเสร็จนะคะ
ก็มีการผลักกลุ่มผู้ชุมนุมถอยร่นออกไปตรงหน้าแฟลต์ดินแดง
ที่จะไปทางโบสถ์พระแม่พระ
แต่ว่าเมื่อเวลาประมาณสักก่อนถึงเวลาสิบเก้านาฬิกานะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มารวมกลุ่มกัน
เหมือนอย่างที่เราเห็นลักษณะในภาพนี้เลยนะคะ

ขึ้นนะคะตอนนี้กลุ่มควันเกิดขึ้น
ภาพหน้าจอตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ควันเกิดขึ้นหลังจากที่มีเสียงประทัดดังขึ้นนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีการยิงแก๊สน้ำตาเพื่อที่จะผลักให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ถอยร่นออกไปจากระยะที่ทางตำรวจได้ตั้งแนวรักษาระยะความปลอดภัยไว้ค่ะ
คุณสิริวัลครับเขาเขาอยู่ตรงนี้เป็นหลัก
หรือว่ากระจายอยู่ทั่วพื้นที่ตรงแถวสามเหลี่ยมดินแดงคะเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณภาคภูมิก็มีกระจายตัวไปตรงอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็มีรายงานว่าเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยได้มารวมกลุ่มกันแล้วก็มีการเคลื่อนไหว
มีการตอบโต้กันณจุดนี้จุดเดียวก่อนนะคะ
มีการยิง กระสุนยางตอนนี้ยังไม่มีนะคะกระสุนยาง

คือถ้าดูจากท่าทีของผู้ชุมนุมในวันนี้เนี่ย

คือการเคลื่อนไหวในวันนี้
คุณภาคภูมิยังไม่ได้มีการประกาศเลย
ก็มีเพียงแต่การตะโกน
คำพูดเพียงบางคำนะคะที่ตัดเพาะถึง
เรื่องของการทำงานของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเท่านั้น

หรือว่า ข้อเรียกร้องที่จะเดินทางไปบ้านนายกรัฐมนตรี

ดังนั้นก็ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็จะยึดจุดยุทธศาสตร์ที่บริเวณแยกดินแดง
สามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้เหมือนกับหลายวันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบรรยากาศก็จะเหมือนกับหลายวันก่อนหน้านี้นะคะ

ตำรวจเนี่ยเคลียร์พื้นที่ตรงแยกดินแดงได้เรียบร้อย
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะถอยร่นไปตั้งแนว
เพื่อที่จะรวมกลุ่มกันบริเวณหน้าแฟลต์ดินแดง
แล้วก็จะมีการขยับไปตรงแยกประชาสงเคราะห์
แล้วก็ทางโบสถ์แม่พระค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันมันใกล้หรือว่าไกลจากพื้นที่สอนอดินแดงขนาดไหนฮะ
เพราะว่าวันนี้ในการชุมนุมเราก็ค่อนข้างจะกังวลกันอยู่
ว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวหรือว่าเหตุเผชิญหน้าต่อ
เนื่องจากเมื่อวานนี้ที่มันมีลักษณะของการยิงกระสุนอะไรกันออกมา
แล้วก็มีผู้ชุมนุมบาดเจ็บไปเนี่ยฮะคุณสิริวัล
จุดที่มีการปะทะตอบโต้กันณขณะนี้นะคะคุณภาคภูมิ
ถ้าเกิดว่าเราดูระยะทางเนี่ยก็ไม่ไกลจากสอนอดินแดงนะคะ
ถ้าเกิดว่าเข้าไปในซอยที่ตรงข้ามกับแฟลต์ดินแดงก็จะผ่านกระทรวงแรงงานนะคะ
ขับตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปก็จะมุ่งหน้าไปตรงสอนอดินแดงได้ค่ะระยะ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นกลุ่มควันน่าจะเป็นกลุ่มแก๊สกลุ่มควันแก๊สน้ำตานะคะ

มองไม่เห็นวิสัยทัศน์ข้างหน้าในระยะสามร้อยเมตรเลยนะคะคุณภาคภูมิ
คือกลุ่มควันนี้คือแก๊สน้ำตาเหรอคะ
ประมาณน่าจะเป็นแก๊สน้ำตานะคะคุณเขียนมาสอนค่ะ
เพราะว่า ลอยมาจากทางฝั่งแนวหน้าของตำรวจที่มีการรักษาอยู่ตรงแยกดินแดงอะค่ะ ครับ
คุณสิริวัลอยู่อยู่หลังแนวของตำรวจใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ได้มาประจำการอยู่ทางหลังแนวของตำรวจนะคะ
เนื่องจากว่ามีการประกาศว่าให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ขยับมาอยู่หลังแนวของตำรวจนะคะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อที่จะไม่ได้ไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ
โอ้โหแต่ภาพกลุ่มควันตอนนี้มันดูหนาแน่นมากเลยนะคะ
เรามีภาพสองจอเปรียบเทียบกันก็คือที่สามเหลี่ยมดินแดงเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเป็นภาพคนละมุมอีกภาพหนึ่ง
พอควันเยอะแบบนี้คือกลุ่มผู้ชุมนุมเขาถอย
เขาขยับเขายังไงถอยไปไหมคะ
ถ้าดูตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูภาพหน้าจอเนี่ยค่ะ
ตรงพื้นราบตรงพื้นราบก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็จะขยับไปในระยะที่ห่างออกไปอีกนิดนึงนะคะ
จากเดิมที่ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นภาพกันก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมขยับมานะคะ
แต่ตอนนี้ได้ถอยไปเนื่องจากว่ามีกลุ่มควันแก๊สน้ำตาเนี่ย

กระจายเลย ที่คุณสิริวัลบอกเอาไว้เนี่ย
ผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านหน้าของคุณสิริวัลณขณะนี้
ทางซ้ายมือของจอภาพของท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ถ้าเดินเคลื่อนเข้ามาเข้าหากล้องหาหน้าจอโทรทัศน์ของท่านเนี่ย

ก็จะทะลุไปถึงสอนอดินแดง

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมกำลังรวมตัวกันอยู่ตรงจุดนี้
ส่วนภาพขวามือก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ที่ทีมข่าวทรัฐทีวีของเราเนี่ยประจำอยู่ที่
พื้นที่ตรงใกล้ใกล้ที่คุณสิริวัลอยู่นี่แหละนี่นะฮะ
ใช่ค่ะคือภาพขวามือเนี่ยค่ะ
ก็จะเห็นในส่วนของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างจะเยอะกว่า
ส่วนภาพซ้ายมือก็จะเห็นในมุมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ยืนรวมกลุ่มกัน
เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นทางสองฝากฝั่ง
ทั้งทางฝั่งของเจ้าหน้าที่และทางฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
นี่คือบริเวณเดียวกันแค่คนละมุมคนละฝั่งเท่านั้น
สังเกตดูกลุ่มควันนะคะคุณสิริวัลรายงานไป
ว่านี่คือคาดว่าน่าจะเป็นแก๊สน้ำตาเป็นกลุ่มควันที่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะคะ
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังประปรายอยู่บ้างบางส่วนตามภาพซ้ายมืออย่างที่เห็น
เดี๋ยวความเคลื่อนไหวตรงนี้เราจะเจาะหน้าจอโทรทัศน์
เป็นภาพให้ท่านติดตามความเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะก็แล้วกัน
แต่นี่คือสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้บริเวณพื้นที่ สามเหลี่ยมดินแดงแยกดินแดงนะครับ เดี๋ยวไปดู ค่ะ